ที่แพร่นะฮะลูกชายเนี่ยเมายาเสพติด
อารวาสคลุมคลั่งอยู่ที่บ้านคือที่บ้านเนี่ยอยู่กันไม่ได้เลยนะครับ
คือแม่เนี่ยไปผ่าตัดหัวใจมา
เขาต้องพาเข็นรถเข็นหนีออกจากบ้านแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาควบคุมตัวฝ่ายลูกชายนะครับ
นี่ค่ะ คือบางคนบอกว่าเวลาผมเมายาเสพติดอะไรพวกนี้คลั่งยาเนี่ยไม่รู้เรื่องว่าทำอะไรลงไป

เห็นไหม คือไม่มีใครทำอะไรเขานะ นี่เขาอยู่ในบ้านเนี่ยมันเหมือนกับ มีอะไรเข้าสิงก็ไม่รู้เห็นไหม

น่ากลัวจริงนะฮะยาเสพติดนะครับทุกผู้ชมครับนี่สพบ้านกวางนะฮะ
แล้วก็กู้ภัยด้วยฝ่ายปกครองด้วยต้องนำกำลังไปเพื่อควบคุมตัวผู้ชายคนนี้นะ
หลังจากหลอนยาเสพติดคลั่งยาเสพติดอย่างหนัก
อารวาสทำลายข้าวของในบ้านนี่ฮะสุดท้ายวันนี้เนี่ยไปเอาตัวมา
เพราะเขาบอกที่บ้านว่าเขาจะเผาบ้าน โอ้โห
แค่ภาพในกล้องวงจรปิดโอ้โหเมื่อคืนนี้ก็แทบแย่แล้ว
นี่บอกจะเผาบ้านเลยต้องไปพาตัวมาก่อนนี่ฮะสุดท้ายเนี่ยกว่าจะได้ตัวมานะครับ
เจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่พักนึงนะเขาปลาของใส่เจ้าหน้าที่ด่าว่าด่าทอเจ้าหน้าที่สุดท้ายต้องควบคุมตัวไปจนได้นะฮะ
แต่ก็ยังดูดีดอยู่นะยังดูดีดอยู่นะครับ ยาเสพติดนะฮะ
คือทาง แม่นะแล้วก็ลุงกับป้า ของตั้มเนี่ยบอกว่าตั้มนี่เขาติดยาขั้นรุนแรงมากนะ
เมายาเสพติดทีไรอลวาดทำร้ายพ่อกับแม่อยู่บ่อยๆก่อนหน้านี้เคยเอาจักรยานยนต์ที่บ้านไปจำนำ
ค่ะ เอาไปแปดรอบ ต้องไปไถ่คืนมาแปดรอบอ่าเมื่อสักครู่รัดรถเข็นของแม่นะฮะ
เข็นหนีไปอยู่บ้านคนอื่นฮะอยู่บ้านตัวเองไม่ได้ต้องนั่งวิวแชร์ไปอยู่บ้านญาติ
เอารถกระบะอีกสองคันเนี่ยเอาไปขายก็มีมือถือที่บ้านนี่โดนทุกเครื่อง
มีกี่เครื่องเอาไปขายหมดล่าสุดไปข้างนอกมากลับมาบ้านเมายามาอีกแล้ว
อารวาสไม่หลับไม่นอนนะเช้ามาบอกจะจุดไฟเผาบ้านจะเอาเตาแก๊สเนี่ยจุดไฟเผาบ้าน
ลุงมาเห็นก่อนเอาน้ำมาดับไฟทันสุดท้ายเนี่ยต้องพากันหนีออกมาในบ้าน
อยู่กันไม่ได้นะแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาคุมตัวไปนี่เห็นไหม จุดเตาแก๊สจะเผาบ้าน
โอ้โหลุงบอกนี่เอาน้ำมาดับทันไม่งั้นยุ่งแน่
ยายผ่าตัดหัวใจมาล่ะ แต่คืนมันเข้ามาหาครับ ครับ อ่าเดือดร้อนกันหมดเลยต้องพาไปบำบัดอะตอนเนี้ย
ค่ะพอสั่งเมาก็ต้องมาดูพฤติกรรมของตัวเองย้อนมาดูภาพเหล่านี้ย้อนมาดูข่าวเหล่านี้